ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับชีวิตของคนเรานั้นแสนสั้น

ถ้าความคิดที่จะหยุดลมหายใจวูบเข้ามา
แต่คุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่า
ลมหายใจของเรามีค่ามากกว่าเพื่อตัวเราเอง
เราไปชมเรื่องราวนี้ของครอบครัวที่จะมาต่อชีวิต

เราก็ต้องทดแทนบุญคุณแกค่ะ
ห่วงว่าจะถ้าแม่มันไม่มีนี่ก็เลี้ยงไม่ไหว

ที่บ้านตอนนี้ก็ทุกคนไม่มีงานทำหมดเลยค่ะ
แล้วก็รายได้ก็ไม่ค่อยจะมี

หนูชื่อวรารัตน์โชติวากุล ชื่อเล่นชื่อกี้ อายุ สามสิบ ปีค่ะ
ที่บ้านอยู่กันสี่คนค่ะ มีย่าค่ะ แล้วก็มีตัวหนู มีลูกสาวคนโตชื่อน้ำอิง

คุณย่าตอนนี้ก็ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงค่ะ แกเป็นโรคหลายโรคค่ะ
ปอดแกเหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะตอนนี้
งานก็ทำไม่ไหวเดินก็เดินไม่ไหว
ปวดหัวเขาเลยปวดในนี้ในแต่เอวนี้ปวดเนี่ย
เดินก็ต้องใช้นวดไม้เท้า กวาดขยะได้มั่งน้อยๆเล็กๆ
ลูกคนโตนี่ก็ไม่ค่อยปกติค่ะ เขาเป็นเด็กออทิสติกเทียมค่ะ
ภาวะสมาธิสั้น เป็นมาตั้งแต่กำเนิดอะค่ะ
แต่พอดีเพิ่งมารักษาตอนเขาอยู่ปสองค่ะ
ช่วยค่ะ ช่วยทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานหุงข้าวค่ะ
แต่ก็ทำก็ไม่เรียบร้อยค่ะตามภาษาเขา
ก็กวาดขยะ ล้างถ้วยล้างจานค่ะ แล้วก็หุงข้าว
ชื่อน้องกิ่งเหมยอายุหกปีค่ะ
คนเล็กก็ปกติดีค่ะ ก็ร่าเริงแจ่มใส
ช่วยเหลืองานได้เยอะแล้วคนเล็กจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
เมื่อก่อนนะคะ หนูก็ทำงานอยู่ที่ร้านส้มตำค่ะ
ก็มาเจอว่าเป็นซีสต์ที่มดลูกอยู่ค่ะตอนนี้
แล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า ไซนัส หอบ ภูมิแพ้ค่ะ

ครอบแรงแม่ก็โทรศัพท์ไปบอกบ้านนี้แหละว่ามาพากี้ไปหาหมอเร็วไม่ให้ใจอ๋อไม่ให้ใจอ๋อวะนะ ต้องใจหมาด้วยเพราะแม่ก็แก่แล้ววะ เดี๋ยวแม่ช็อกอีกพอดีแหละ มามาก็ นอน แพ้แร่หมดเลยวะตาก็ไม่ลืนแล้วไปหาหมอไปหาหมอไปหาหมอโรงพยาบาลเร็ว
พอไปก็หมอก็ให้กับเครื่องอกช่วยหายใจอะค่ะ
ก็ขับรถส่งอาหารค่ะ ตั้งแต่เช้าจนถึงตีหนึ่งครึ่งค่ะ
บางวันก็ได้พันกว่าบาทบางวันได้ไม่ถึงร้อยก็มีค่ะ
มีลูกค้าปักหมุดผิดก็มีค่ะ ห่างจากที่จริงประมาณ เจ็ด กิโลก็คือไปตามหมุด
ไปต่อไปต่อเรื่อยๆจนแบบมันไกลเกิน
แล้วก็เลยโทรไปขอยกเลิกออเดอร์เพราะว่ามันไกลจากหมุด
แล้วก็ถ้ามีออเดอร์ยกเลิกก็คือจะเอากลับมาให้ลูกตลอด
จะไม่ได้ทานเองค่ะ จะเอามาเผื่อลูกตลอดเลย
ห่วงเขาไปไหนมาไหนนี่ก็เป็นห่วงกลัวว่า
รถอย่าชนอย่าเป็นเงยเคยพาไปไหนต้มไปอะไรกัน
คิดเยอะไปเลยนอนไม่หลับเป็นห่วง
ปีแรกที่ทำก็ชนประมาณแปดหนค่ะ
พอถอดเฝือกเสร็จหมอก็นัดอีก
กลับกลายเป็นว่าตอนนี้หมอนรองกระดูก
ที่ข้อมือก็คือเสียไปแล้วอะค่ะ
อาจจะกลับมาขับรถไม่ได้

คิดว่าถ้าแม่เสียไปแล้วไม่รู้อยู่กับใครค่ะ
ตอนแม่รถล้มหนูสงสารแม่มากเลยค่ะ
ห่วงว่าจะถ้าแม่มันไม่มีนี่ก็เลี้ยงไม่ไหว

แล้วก็รายได้ก็ไม่ค่อยจะมี
มีแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ

ตั้งแต่มีโควิดมีโควิดก็ไม่ได้ทำอะไรกันเลย

บางทีถ้าข้าวสารไม่มีแบบนี้นั่ง
เราก็คิดว่าเออจะเอาจากตรงไหนมาซื้อ

บางทีก็น้อยใจตัวเองเหมือนกันค่ะ

อยู่ที่โรงพยาบาลอบจสุราษฎร์ธานีค่ะ

ก็เลยอาการมันจะคือ
มันคิดมากอะค่ะ

ทำไมเมื่อก่อนแข็งแรงทำงานได้ทุกอย่าง
แต่ตอนนี้กลับกลายมาเป็นว่าเป็นโรคนู้นโรคนี้

คิดจะบอกว่าเออไม่อยากอยู่แล้วนะ
เพราะว่าโรคมันเยอะเกิน
แต่พอมาฉุกคิดได้ครึ่งนึงก็บอกว่า
ลูกยังเล็กอยู่เพราะเราเลี้ยงดูลูกเลี้ยงคนเดียว
ถ้าเราไม่ดูถ้าเราตายไปอย่างเงี้ย

ก็เลยกลับมาไม่คิดแล้วก็ไปปรึกษาจิตแพทย์

ตอนนี้ก็คืออยากทำให้ลูกให้มากที่สุด
อะค่ะอยู่กับลูกให้มากที่สุด โตขึ้นเลยหนูอยากเป็นคุณหมอมารักษาแม่

ไว้ในใจเลยว่าต้องทำให้ได้
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่จะไม่ให้ใครลำบากเลย

เกิดมาแล้วต้องสู้สู้ชีวิต

ความเจ็บความไข้ได้ให้หายหมด
ตอนนี้อยากเห็นแม่มีความสุขที่สุดค่ะ
อยากให้แม่อยู่กินสบาย
อยู่อย่างสบายที่สุดค่ะ ถ้ามีทุน

ก็คือช่วยกันทำลูกสาวอะไรแบบนี้ค่ะ

ไม่ต้องทิ้งแกไปเป็นวันๆแบบนี้ค่ะ
มต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของน้องกี้นะครับจากจังหวัดชุมพรครับ
กี้สวัสดีครับป้าแสบสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก เป็นห่วงนะเป็นห่วงเพราะว่าป่วยหลายโรคมากเลย

มีหอบไซนัสค่ะ ภูมิแพ้ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นซีสต์ที่มดลูกค่ะ
แล้วก็หมอนรองกระดูกที่ข้อมือไม่มีแล้วค่ะ
ก็คือกระดูกตอนนี้คือเจ็บข้อมือทำอะไรก็ลำบากค่ะ
จริงแล้วโรคหืดหอบเนี่ยหนูไปหาหมอบ่อยไหม?
บ่อยค่ะก็เข้าโรงพยาบาลเดือนหนึ่งสามหนนะคะ
มันเป็นยังไงกี้คือมันแน่นแล้วมันหายใจไม่ออกมันมันจะ
ตอนแรกมันจะหายใจไม่ออกก่อนค่ะ แล้วทีนี้มันจะช็อกขึ้นมาเลยอะค่ะ
ก็เลยวันนั้นมันอาการมันหนักมันแน่นหน้าอกด้วยใช่ป่ะ

แล้วอย่างวันนั้นเนี่ยทำยังไงกันก็คือต้องไปโรงพยาบาล
ก็คือไปโรงพยาบาลค่ะแต่หนูรู้ตัวเองว่าหนูคือหนูไม่ไหวแล้ว
ยาที่หนูพ่นอยู่ก็คือช่วยไม่ได้แล้วอะค่ะ

แล้ววันนั้นเนี่ยเขาโทรศัพท์ไปบอกเหรอ
แล้วก็บึ่งมาเลยอย่างนี้เหรอฮะเอารถมามาช่วยเลยนอนแล้วด้วย
นอนแล้วด้วยดีนะโทรศัพท์ยังได้ยินอยู่
ไม่งั้นไม่รู้ว่าหลานจะเป็นไง

แล้วก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะไม่หายใจแล้ว
แล้วก็หมอก็เลยช่วยปั๊มหัวใจกันหกคน

ครั้งนั้นคือหนักที่สุดที่เกี่ยวกับโรคหอบนะคะ

ลูกสาวนี่ก็คือร้องร้องยืนร้องอย่างเดียวคือทำอะไรไม่ถูก
อีกหนึ่งโรคครับนั่นก็คือซีสที่มดลูก

ที่ทำร้านส้มตำใช่ไหมที่เกิดโรคซีสเนี่ย

น่าจะเกี่ยวกับพวกทำงานหนักยกของหนักอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ยกถังแก๊สวันหนึ่งสองสามถัง
ขึ้นท้ายมอไซค์จากในบ้านเจ้าของร้านมาที่ตลาดอะค่ะ
แล้วก็ยกไก่วันเกือบร้อยกิโลค่ะ

ก็คือกินยาระงับไปก่อน
แต่ว่าก็คือโรงพยาบาลรัฐบาล
ก็คือเขาไม่ผ่าตัดให้มันเสี่ยง

ก็คือต้องต้องผ่าตัดโรงพยาบาลเอกชนอย่างเดียวค่ะ
เวลาเป็นมากมันปวดถึงขนาดไหนเมื่อกี้
มันปวดจนเดินไม่ได้ค่ะขาสั่นหมดเลยค่ะ
แล้วที่หนูไปเอ็กซาเรย์มาเห็นก้อนมันใหญ่แค่ไหน
เห็นค่ะตอนนี้ก็ประมาณเกือบห้าเซนได้แล้วค่ะ
เพราะว่าจากระยะที่ตอนนั้นเจอแค่

มันก็ขยายขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน
ทำไมหนูไม่ตัดสินใจไปโรงพยาบาลผ่าให้รู้แล้วรู้รอด
ก็โรงพยาบาลเอกชนหนูไปปรึกษาแล้วค่ะ
ก็ค่าผ่าตัดซีสก็ประมาณแสนกว่าบาทนะคะ

หนูก็เลยกินยาประคับประคองไปก่อนค่ะ
อีกโรคหนึ่งที่บอกว่าโรคนี้น่ากลัวมาก
แล้วก็เป็นโรคที่หลายครอบครัวจะประสบ

คิดมากเครียดแล้วก็สงสารลูกอะค่ะ
บางทีแบบมองหน้าลูกแล้วก็บอกว่า

เกิดมาเป็นลูกเรานี่แบบลำบากมาก
อยากให้ไปเป็นลูกคนอื่นที่เขาอยู่แบบสบายกันนะคะ
ทำไมวันนั้นหนูเดินไปอย่างกลางสะพานวันนั้นน่ะก็

แต่พอดีมีวัยรุ่นเขากระชากขึ้นมาจากสะพานนะคะ

ก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักกันค่ะ

ก็ได้ทานยาแล้วก็ไปพบกับคุณหมอ

กำลังใจดีนี่หนูได้มาจากใคร

แกเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่พ่อกับแม่แยกทางกันนะคะ
ก็คือย่าแกจะบอกให้สู้อะค่ะ

แล้วก็ลูกเกิดมาแล้วก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุด
อย่าไปคิดว่าเออตัวเองเป็นแม่ที่ไม่ดี
ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมด

จนจะแบบถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนะคะ

พอรักษากับคุณหมอเสร็จเรียบร้อย

ก็คือตั้งแต่เช้าจนถึงตีหนึ่งครึ่งค่ะ

แล้วบางวันวันดีคืนดีคุณผู้ชมจ๋า

เพราะไม่มีคนอยู่ด้วยเลย แล้วง่วงแล้วทำไงลูก ค่ะ

ใครตก กิ่งเหมยค่ะ
ก็คือหลับแล้วก็เขาถลายลงไปเลยค่ะ

แล้วกับอาชีพนี้นะฮะคุณผู้ชมพนักงานส่งอาหารในสามปีนี้ใช่ไหม
ได้รับอุบัติเหตุทั้งหมดเลยรวมเลยนะเก้าครั้ง

นอนโรงพยาบาลสามครั้งใหญ่เลย ค่ะ

ครั้งที่ใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ
รถเก๋งมันออกมาจากซอยอะค่ะแล้วเขาไม่เปิดไฟเลี้ยว
แล้วหนูก็บีบแต่แล้วค่ะแล้วเขาก็จอดเลยแล้วก็เลยไปชนค่ะ

เป็นอะไรบ้างครับในวันนั้นเหตุการณ์นั้นที่ว่าหนัก

นั่นคือหนักที่สุดเลยนะครับแล้วล่าสุดนี่ล่ะกี้
ครั้งที่เก้านี่ก็คือพาลูกไปด้วยค่ะสามคน
ทีนี้มีรถเก๋งค่ะขับ มากำลังขึ้นสะพานนะคะ

พอเฉียวหนูเสร็จหนูเสียหลักไปชนกับรถมอไซค์ที่ขับอยู่ข้างทางอีกคันนึงค่ะ
แรงมากค่ะแล้วก็รถนี่ขับไม่ได้หัวนี่คือมาชิดกับบังโคลนก็คือขับไม่ได้เลยอะค่ะ

ตัวเล็กก็เป็นที่แขนขวาอย่างเดียวค่ะดีเขาคือเขาอยู่หน้าแล้วเขารอดออกไปทันนะคะ
ก็โดนที่นิ้วทุกนิ้วเลย
ไหนโดนตรงไหนชี้ให้ลุงดูหน่อยสิลูก
ร้องแน่เลยร้องลั่นแน่เลยอะ

อุบัติ

บ้านค่ะถูพื้นล้างจาน

แล้วเรียนเป็นยังไงบ้างลูกน้ำอิง
ในห้องมี สี่สิบ คนสอบได้ที่

โอ้โห

เหมือนเวลาตอนไม่สบาย

ขอเจ้าที่เจ้าทางพระอะไรอย่างนี้ค่ะ

โถลูกเด็กตัวแค่นี้เนอะ

กี้เนี่ยพอได้ยินอย่างนี้แล้วหนูรู้สึกยังไง?

พี่ยังรู้สึกแบบรู้สึกดีมากเลยนะ

แสดป้าแสดนี่คือมาดูแลบ้านนี้ยังไงบ้างอะ
บางทีอาทิตย์หนึ่งลงมาครั้งหนึ่ง
ถ้าลงตลาดก็จะมาแวะที่บ้านแม่ค่ะ
ทุกอย่างที่ไปตลาดก็เราซื้อเราก็เอามาฝากแม่ค่ะ
ห่วงอะไรมากที่สุดครับกับบ้านหลังนี้
ห่วงหลานนะคะอยากให้เขาหายที่เป็นโรคแล้วค่ะ
จะได้อยู่กับลูกเขานาน

แล้วพี่ก็ได้เห็นแล้วว่าเห็นจริงนะ
เข้าไปในบ้านของหนูพี่เห็นความรักความห่วงใยโดยเฉพาะคุณย่า
วันนี้คุณย่าไม่ได้มาด้วยคุณย่าสำรานเหรอครับ ค่ะ

เป็นปอดอุดตันเรื้อรังค่ะตอนนี้แก ไม่ได้แล้วค่ะ

ต้องนอนแล้วสิถ้าอย่างนี้ค่ะต้องต้องใส่ผ้าอ้อมค่ะ
กี้จริงแล้วมารายการเราเนี่ยเป้าหมายคืออะไรหนู
ก็คืออยากจะเปิดร้านอาหารเล็กๆอะค่ะ เพื่อว่าจะได้เหมือนลูกสาวได้ช่วย
กันแล้วก็ได้แวะมาดูย่ามั่งพอย่าไม่สบาย
พอโทรไปบอกก็คือได้ปิดร้านแล้วก็มาหาย่ามาพาย่าไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
อืมดีนะเพราะว่าถ้าเราต้องอยู่กับที่
แล้วก็มีคนแก่ที่ต้องคอยระแวดระวังเห็นด้วย
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะและพี่และทีมงานทุกคน
เป็นกำลังใจให้กับกี้และครอบครัวนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าก็คงต้องตอบโจทย์สี่ข้อ

คุณผู้ชมครับชีวิตของเราจะมีค่ามากกว่าที่เราคิด
เมื่อเรารู้ว่าเราต้องดูแลคนที่เรารักและรักเรา
ช่วงหน้าครับมาช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องกี้นะครับ
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทจะได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
และวินาทีต่อไปนี้นะครับครอบครัวของน้องกี้นะครับจากจังหวัดชุมพร
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

โอกาสรออยู่ตรงหน้าแล้ว

งั้นขอเชิญน้องกี้มาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรื่องนี้กี้มั่นใจเรื่องไหนกี้ตอบเรื่องนั้น
แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นค่อยวิเคราะห์ว่าใครจะขึ้นมาตอบได้นะครับ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้ว พร้อมค่ะ
เรามาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
ไก่ย่าง เรื่องที่สองจังหวัดชุม

ที่สามชินจังจอมแก่น

ขายไก่ย่างเหรอฮะ ไปเสียบไก่ที่ร้านส้มตำค่ะ

มีส่วนไหนบ้างที่ต้องใช้
ก็คือมีเนื้อน่องสะโพกหั่นชิ้นค่ะ

ตับหัวใจแล้วก็กระเพาะ แล้วก็หนังไก่ค่ะ อ่า

วันหนึ่งที่หนูเคยไปเสียบได้ประมาณสักกี่ไม้

แสดงว่าคนก็ต้องพลุกพ่านพอสมควร
เอาล่ะเกี่ยวกับไก่ย่างนะครับกี้

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

เสียบไม้แล้วก็ปิ้งแล้วก็มีไม้นะครับ

วันนี้กี้อยากได้ผู้ช่วยไหมครับ อยากได้ค่ะ
ใครดีครับ ป้าแตกกับน้ำอิงค่ะ
แสดและน้ำอิงเชิญครับประจำที่ครับ
ตามกติกาก็คือต้องเสียบไม้ละสามชิ้น

ระหว่างที่น้ำอิงวางไม้สุดท้าย

เพื่อให้สัญญาณว่าเสร็จแล้วจริง
พอวางเสร็จหนูไปตีละครั้งนะลูกเพื่อหยุดเวลานะ
และกติกาสำหรับข้อนี้คือ
เสียบไก่จำนวนสี่สิบห้าไม้ภายในเวลาสามนาที

ก็เสียบไก่ประมาณวันละเกือบพันไม้ค่ะ

โจทย์วันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะทำได้ค่ะ
เจ๊ทำได้ด้วยนะคะสู้ๆค่ะ
นาทีมีค่านะครับถ้าพร้อมแล้ว

แล้วจัดให้มันดูดีนิดนึงนะครับเออ

จะได้รู้กันว่ากี่ไม้กี่ไม้แล้ว
ตอนนี้ป้าแตะไปสี่แล้วนะครับ

มีกี่ไม้ลูก สี่ค่ะ
แสกกี่ไม้แล้ว สิบแล้ว เออเชียร์ลูกดีมากกิ่งเหมย สิบแล้วค่ะ
เวลานะลูกนี่ตัวเล็กมาเชียร์ด้วยนี่นี่กำลังใจมาแล้วนี่นี่เออเออ
นี่ยืนเชียร์เลยอะน่ารักมาก ทำไม่ได้นะกำลังใจกำลังมานะ

คิดว่าผ่านไหม โอ้หนักแน่นมาก ขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับเอาละขอบคุณผู้ช่วยมากครับขอบคุณมากครับ ผ่าน ที่ยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมา
ชีวิตเป็นคนต่อไป ป้าแสดนะครับเหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าแสดเรื่องจังหวัดชุมพร เรื่อง ชินจังจอมแก่นเรื่องบ้านของเราเรื่องพีททองเจือ ทำไม ป้าแสดค่ะ พีททองเจือค่ะ
พีททองเจือให้ป้าแสด หนูรู้ได้ยังไงเขาอาจจะชอบชินจังจอมแก่นก็ได้ พีททองเจือนะ ขอให้โชคดีครับป้าแสดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ป้าแสดชอบค่ะ ค่ะ ป้า เป็นแฟน ค่ะ
พี่พีทเหรอครับ ตอนแรกๆอะค่ะเคยดูหนังชอบเขา ป้านี่ดูพี่พีทจากภาพยนตร์หรือว่าละคร ชอบเรื่องอะไรมากที่สุด ละครค่ะ ชอบหนึ่งในซวงอะค่ะ นั่นแน่ ทำไมถึงชอบหนึ่งในซวง

สี่ตะวันทอแสง ป้าเคยดูเรื่องอังกอร์กับระยะค่ะ เรื่องอื่นไม่ชอบเท่ากับเรื่องหนึ่งในช่วงอะค่ะข้อนี้ห้าสิบห้าสิบค่ะ เชียร์ด้วยนะคะ ข้อที่หนึ่งระยะค่ะ ตัวเลือกที่หนึ่งระยะครับ ป้ายังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป น้ำอิงและจะ น้องอิงค่ะ
เลือกเรื่องไหนให้น้ำอิง ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่องจังหวัดชุมพรชินจังจอมแก่นบ้านของเรา ชินจังจอมแก่นนะครับ ขอเชิญน้องอิงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ชินจังก็ได้ค่ะ ค่ะ เคยดูไหมลูกชินจัง
จอมแก่น ดูมาตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะ เหรอลูกเหรอชอบไหม ได้ยินว่าคุณแม่ ชอบค่ะ
เนี่ยซื้อแผ่นวีซีดีให้เปิดดูกันสองคนพี่
มันเสียค่ะ จำลักษณะของชินจังได้ไหม
ชอบใส่เสื้อสีอะไร ชินจังมี แดงค่ะ
ฮิมาวริเนี่ยก็จะมีชุดเป็นสีประจำอยู่เหมือนกันใช่ไหมลูก
ใส่เสื้อสีอะไรเพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชุดประจำของฮิมาวริมีสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง

ตัวเลือกที่สี่สีเขียวอ่อน
หนูชอบดูการ์ตูนชินจัง
หนูดูมาตั้งแต่อนุบาลสามตอนนี้ก็สี่ปีแล้วค่ะ
หนูจำสีเสื้อของน้องสาวชินจังได้ค่ะ

ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลืองค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลืองครับ

หนูจะเลือกเรื่องไหนให้น้องขึ้นมาตอบ
เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องคือเรื่อง
จังหวัดชุมพร และบ้านของเรา

ขอเชิญกิ่งเหม๋ยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปค่ะ
กิ่งเหม๋ยที่บ้านเรามีจักรยานไหม

ของพี่แล้วก็ของหนู

คันสีส้มเนี่ยเราได้ไปปั่นบ้างไหมคันนี้

คันนี้ส่วนใหญ่ใครถีบได้ลูกใครปั่นได้

พี่น้ำอิงแสดงว่ากิ่งเหม๋ยก็มีอีกคันนึง
ไม่ค่ะคันนี้ของหนูแต่ตอนโต อ๋อ
หนูจะเอาคันนี้ค่ะแต่ว่าตอนโตก่อน

สังเกตไหมครับว่าตรงเบาะนั่นน่ะ

แต่จริงอะลูกเบาะนี้มันมีหลายสีเลยใช่ป่ะ

ว่าเบาะนี้มันมีสีอะไรบ้างนะลูกนะ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบาะของจักรยานคันนี้
ไม่มีสีอะไรไม่มีนะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียว
ตัวเลือกที่สองสีเหลือง
ตัวเลือกที่สามสีฟ้า
ตัวเลือกที่สี่สีเทา
จักรยานของพี่น้ำอิงแต่พี่น้ำอิงยกให้หนู
หนูขี่ไม่ใบแต่เคยสังเกตเบาะ
ข้อง่ายๆหนูตอบได้แน่ๆค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเขียวครับ

ครบแล้วสี่ข้อมาลุ้นกันต่อนะครับ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อหรือไม่
คว้าทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับบ้านได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องกี้

ชุมพรนะครับว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะมีสิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

ตู้จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

แสดนั่งอย่างนี้แล้วอะเตรียมถูมือรับเงินแล้วอะ
ขอให้ถูกเถอะสามข้อก็ยังดี ลุ้นนะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผมจะเลือกเฉลยข้อแรกนะครับ
จากเรื่องชินจังจอมแก่นครับ
ที่บ้านตอนนี้ก็ทุกคนไม่มีงานทำหมดเลยค่ะ
แล้วก็รายได้ก็ไม่ค่อยจะมี
มีแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ตอนนี้อยากเห็นแม่มีความสุขที่สุดค่ะ
อยากให้แม่อยู่สบายที่สุดค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ชุดประจำของฮิมาวริมีสีอะไร

ชุดของฮิมาวรินะครับก็คือมีสีเหลืองนั่นเอง

ครอบครัวน้องกี้จากชุมพรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้
ข้อแรก ห้าพัน บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ข้อที่สองนะฮะที่ผมจะเฉลยจากเรื่องบ้านของเราครับ
ตอนแม่รถล้มหนูสงสารแม่มากเลยค่ะ
ขึ้นหนูอยากเป็นคุณหมอมารักษาแม่
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เบาะของจักรยานคันนี้ไม่มีสีอะไร

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ถูก

มีทั้งหมดห้าสีก็คือ
สีเหลืองสีแดงสีฟ้า

บาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็น

จะเป็นหนึ่งแสนและหนึ่งล้านแล้วนะครับ

หาหมอเร็วหมอมาก็

ไม่ลื่นแล้วไปหาหมอไปหาหมอไปหาหมอโรงพยาบาลเร็ว

ความเจ็บความไข้ได้ให้หายหมด
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ละครเรื่องใดของพีชทองเจือ
ที่ออกอากาศก่อนละครในตัวเลือกอื่น

ถูก

ละครเรื่องตะวันทอแสง

ระยะออกอากาศในปีพศสองพัน

แล้วก็อังกอร์ออกอากาศในปีพศสองพันห้า

ยังได้รับทุนสะสมอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

เงินแสนจะสามารถคว้ากลับไปบ้านได้หรือไม่นะฮะ

คือเรื่องไก่ย่างครับ

เราก็ต้องทดแทนบุญคุณแกค่ะ

ก็คือลูกค่ะ แล้วก็ย่า
ปณิธานไว้ในใจเลยว่าต้องทำให้ได้
ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่จะไม่ให้ใครลำบากเลย

และโจทย์สำหรับข้อนี้นะก็คือ
เสียบไก่จำนวนสี่สิบห้าไม้
ภายในเวลาสามนาที

ทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

กระโดดกันเลยทีเดียวเชียว

อ้าวยังไงเลยร้องไห้เลยนั่น

เข้าใจในความรู้สึกเลยลุกขึ้นกระโดดเลยนะคุณผู้ชมนะ

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะฮะ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตสามข้อนะครับ
แสนบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสามดอก
ครอบครัวมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สามดอก

ดอกละยี่สิบวินาทีสามดอกหกสิบวินาที
ขอให้โชคดีไขครับ

ออกแล้วไปครับพี่

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เท่าไหร่เออเสียงน่ารัก
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่นะฮะ
ว่าจะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขสี่คือ
บาท มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสาม

หนึ่งหมื่น
เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น เออ หนึ่งหมื่นบาท

แสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
และข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

หนูดูแลตัวเองด้วย
แล้วก็คุณย่า
ฝากความคิดถึงและความห่วงใยไปด้วยนะครับ
สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดในชีวิต
คนเราก็คือลมหายใจนะครับ

เท่ากับเราขาดทุกโอกาสในชีวิต
และคุณผู้ชมก็สามารถช่วยกัน
ต่อเติมกำลังใจให้กับกี้และครอบครัว
ได้มีแรงที่จะรักษาลมหายใจ

ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้

มีน้อยช่วยน้อยแล้วแต่กำลังใจ

และวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวของกี้ด้วยนะครับ

โอกาสหนึ่งที่จะไปต่อลมหายใจได้

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

เกิดประสบอุบัติเหตุ ขาหนูหัวเข่าหนูถลอกเกือบเห็นกระดูกรุ่งขึ้น

รับงานโต๊ะจีนไว้ หนู
มาเปลี่ยนแผลเพื่อที่จะไม่ให้

ให้เราทำอย่างนี้หนูก็เป็นห่วงอนาคตของลูกแล้ว
หนูก็เป็นห่วงพ่อ กำผักกวางตุ้งใส่ถุงจำนวนแปดถุงภายในเวลา